เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีก่อน
สุพรรณบุรีเนี่ยมีแยกวัดใจอยู่ที่หนึ่ง
ชาวบ้านบอกเกิดอุบัติเหตุมาเป็นสิบครั้ง
อุบัติเหตุใหญ่นะฮะเพราะว่าไม่มีสัญญาณไฟจราจร
ดูนะครับรถสองคันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

หลายครั้งที่เราให้ดูเหตุการณ์แยกวัดใจก็
ส่วนใหญ่พอถึงแยกก็ไม่ได้หยุดไงฮะใช่ครับ
ถึงแม้ว่าไม่มีสัญญาณไฟจราจรจริงแล้วก็ต้องหยุดก่อน
ถูกต้องนี่ฮะสองคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นรถอีแตนนะครับถ้าจะดูจากถนนตรงนี้เนี่ย
แตนจะมาทางตรงซึ่งเป็นทางหลัก
มาเส้นทางรองแต่ว่าทั้งสองคันก็ดูแล้วก็ไม่ได้ชะลอเลย
นะฮะไม่ได้ชะลอเลยเจอกันกลางสี่แยกก็ชนประสานงากันนะครับ

หนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีคนเจ็บ
คนหนึ่งนะตามรายงานนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า
เป็นฝั่งไหนที่เจ็บนะครับทาง มูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรีเนี่ย
นำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์กันนะฮะ
สำหรับแยกนี้นะครับส่วนประชาชนในพื้นที่เนี่ยบอกว่า
สิบกว่าครั้งแล้วอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยติดตั้งสัญญาณไฟจราจรให้เหลือเกิน
เพื่อลดอุบัติเหตุ นี่ครับ แต่ในเมื่อยังไม่มีเนี่ย อืม
ไม่ว่าจะแยกไหนก็ต้องชะลอกันไว้ก่อนนะ ชะลอก่อนถึงแยกต้องหยุดก่อนนะคะ